คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดมีรถคันหนึ่งไปจอดอยู่ในปั๊มน้ำมันที่นครศรีธรรมราชแล้วอยู่ดีมีคนร้ายเอาน้ำมันไปราดและจุดไฟเผา
และในปั๊มนะตามภาพจะเห็นเลยเห็นไหมคะมีผู้ชายคนนึงเดินไปแล้วรถคันนี้จอดอยู่แล้วเขาก็เอาน้ำมันไปราดแล้วจุดไฟแล้วไฟลุกพลึบเลย
นี่นะคะภาพอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยมาจากด้านหลัง แล้วก็ไปก่อเหตุ
นี่นะคะเดินไปแบบนี้ พอรถแบบโอ้โหไฟลุกท่วมคนร้ายก็หนีไปวิ่งหนีไปทางหน้าร้านสะดวกซื้อ
คงศรีดีหรือน้ำอายุยี่สิบหกเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืด
สิบเจ็ดมีนาคมเขารับแตงโมมาจากสุราช
จะเอาไปส่งที่นครศรีธรรมราชแต่ว่าไปจอดรถนอนก่อน
จะได้ไปส่งตอนเช้าปรากฏว่าคนร้ายมาราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผา
เขาก็พยายามตั้งสติขับรถออกมาดีนะที่แบบดับไฟได้แล้วเขาก็รอด
แตงโมเสียหายห้าหมื่นกว่าบาทรถต้องซ่อมอีกหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ทีนี้ค่ะคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นอดีตสามีของนางสาวน้ำ
เคยแต่งงานอยู่กินกันมีลูกกันหนึ่งคนแต่ช่วงหลังหลังอีกฝ่ายนึง
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็เลิกรากันไปฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
เขาเคยเป็นอดีตซึ่งซึ่งมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
แล้วก็คือเราก็แยกกันอยู่แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้
ไม่ได้แบบมีปากมีเสียงอะไรกันเพราะก่อนหน้านั้นก็คือโทรคุยกันปกติ
ก็คือคุยกันปรึกษากันเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างนี้ปกติ
เพราะว่าหนูมีแฟนใหม่หรือมีพี่เขาเขาก็รู้
คือพี่ก็รับรู้มาตลอดรับรู้เขามาขอคุยปรึกษาเรื่องงานเรื่องอะไร
คือให้คุยตลอดไม่เคยได้กีดกัน
แต่เราไม่รู้ว่าในคืนนั้นอะไรคือแรงจูงใจให้เขามาก่อเหตุแบบนั้น
คือเหมือนเอากะตายพี่เพราะว่าคนนอนอยู่ในรถ
เพราะว่าเขาได้วิ่งเข้ามาฟันที่ฝั่งคนขับ
ฟันกระจกหน้าสองครั้งฟันด้วยฝาดเนี่ย
ตั้งใจเลยครับดูจาก

คือเหมือนวางแผนเข้ามาเลยเลยเราต้องจอดที่ปั๊มที่อะไร
ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาตอนไหน
เขาบอกดีนะเขาไม่ตายเขานอนหลับอยู่ในรถด้วย

แต่กลัวจะไม่คืบหน้านี่ดูสภาพรถสิคะ
แล้วเขาบอกว่าประเด็นคือคนก่อเหตุได้มีการขู่เขาผ่านทางเฟซบุ๊กด้วย

มันกำลังจะตอบสนองมึงในไม่ช้าไม่นานนี้แหละ ยังมีเงินมีทองกินเหมือนเดิม ไม่จน ยังมีตังค์ซื้อลูกปืนอยู่ หัววัวกูเดิมพันนี่คอกูเดิมพันเลย ถ้าไม่ตาย อย่างมาแล้ว ไว้ไว้สักคอ นี่คือผู้ก่อเหตุนะคะ

เขาก็กังวลใจว่าเหมือนเป็นลักษณะของการขู่หรือเปล่า

แต่ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ก่อเหตุมาด้วยคุณผู้ชม
นายนิวัฒน์จันแก้วหรือในเอ็มอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวตำบลนาศาลอำเภอพระพรมนะคะ

เขายอมรับว่าเขาก่อเหตุแต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะเอาให้ตาย
ที่เขาทำไปเพราะว่าทำใจไม่ได้ที่อดีตภรรยาพาสามีใหม่มาเย้ยถึงที่
แล้วเขาก็บอกเลยว่าเขาคับแค้นใจมาก
เพราะเขาเชื่ออดีตภรรยาคนนี้จนทำให้แม่และครอบครัวเดือดร้อน

พอหมดตัวฝ่ายหญิงก็ทิ้งเข้าไป
โทรไปบอกเลยว่า ให้ช่วงนี้พูดง่ายๆว่าให้บาดแผลในหัวใจผมหายซะก่อน สักวันหนึ่ง ตรงนี้ หลังจากบาดแผลผมหาย จะมาขี่หน้าบ้านผมจะมาขี่เหยียบพาผัวมามาเหยียบหัวไม่ตีนผมผมก็ไม่ได้ว่านั่นรถที่ผมเผานั่น คือไม่ใช่รถของฝ่ายชายนะ

ถึงถามในในช่วงที่ว่าตอนผมมี
ผมใช้แขนขาผมเลี้ยงเขา
แต่วันที่ว่าเขามีเขาไปเลี้ยงคนอื่นพี่
ทุกวันนี้พี่ดูผมเป็นหนี้เป็นสินเพื่อนเกือบสองล้านพี่

คือมันมันไม่ใช่เป็นเพราะผู้หญิงคนเดียวพี่

ผมให้เขาไปหมดอะพี่

ถ้าจะเอาตังค์มาคืนห้าหมื่นผมลูกผู้ชายพอ

ในเมื่อ ทุกสิ่งเงินตั้งเกือบสองล้านผมยังได้เลย ไอ้นี่แค่ติดคุกความประสงค์ของเมียสุดที่รักผมจะให้ไม่ได้ได้ยังไงคือคนเรานะถ้าว่าไม่มีแผล

พอได้ตังค์ห้าหมื่นพาผัวใหม่ไปริกไป
ที่โรงพักเมืองมันใช่แล้วหรือไม่
นี่ค่ะผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาไม่ได้หนีตำรวจนะคะ
ตำรวจออกหมายเรียกมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น

ส่วนเรื่องที่บอกว่าเขาไปติดยาเสพติดหรืออะไร

นี่คือปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุนะคะตามคลิปภาพค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปทางปั๊มน้ำมันก็บอกว่า
แล้วเห็นเปลวไฟแล้วไฟก็ลุกพลึบเลย

นาทีก็ดับไฟได้อะค่ะ
คนขับให้ฉีดเอง

ไม่ทันเห็นเลยเหตุเกิดแบบนานไหม
ประมาณห้านาทีได้ แป๊บเดียว แป๊บเดียว

แต่ว่าก่อเหตุแบบนี้มันเป็นความผิดตามกฎหมาย